ไปอีกหลายที่กันเลยครับไปเริ่มที่กำแพงเพชรนะครับ
ร่างทรงพร้อมชาวบ้านพากันเดินไปบริเวณทุ่งนา
หน้าสำนักสงฆ์วัดใหม่คลองอ่างหมู่๑๑
ตำบลวังไซอำเภอคลองขลุงนะฮะ
ซึ่งสำนักสงฆ์แห่งนี้ได้อันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทองขึ้นมา

และงวดที่ผ่านมาได้ให้เลขเด็ดแปดสองสองเห็นไหมจำสองสองได้ไหม

ดวงเฮงไปตามกันจนเป็นที่หือหา
งวดที่แล้วผมจำได้คุณอาริยาพูดถึงเลขเบิ้ลสองสอง
เนี่ยใช่ไหมแล้วมันก็ออกพอดีนะ
รวมถึงเลขที่วัดด้วยหนึ่งเก้าหนึ่งดิฉันจำได้
ใช่นะฮะงวดนี้มันใกล้มากแล้วคุณอาริยาบอกต้องฟังนะฮะ
เมื่อไปถึงก็พบต้นตะเคียนยืนต้นความสูงประมาณ สามสิบ เมตร

โคนของต้นตะเคียนมีช่องโพรงระหว่างกลางสามารถทะลุได้
ร่างทรงและชาวบ้านที่เดินมาด้วยกัน
ได้ทำพิธีขอโชคขอลาบกราบไหว้จุดทูบจุดเทียนเสียงทาย
นำไปปักไว้ใต้ต้นตะเคียนที่มีโพรงทะลุหากันได้
รอให้ทูบไหม้ให้ทูบหมดเพื่อจะได้เห็นตัวเลขนะครับ
ระหว่างรอทูบหมดนะฮะปรากฏว่าร่างทรงมีอาการคล้ายถูกเข้าสิง
ลุกขึ้นร่ายรำรอบต้นตะเคียน
บอกว่าตนเองมีชื่อว่าแม่ประพัดสุดาอายุ สี่ร้อยหกสิบสี่ ปี
ผ่านไปกว่า ยี่สิบ นาทีพอทุบหมดนะฮะ
ชาวบ้านก็พากันนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปที่ทูบเสี่ยงทาย
เห็นตัวเลขเป็นหลักร้อยสี่ร้อยกว่าเหมือนกัน
ซึ่งก็เชื่อว่าเลขในทูปดังกล่าวเป็นเลขเด็ดงวดนี้อย่างแน่นอนนะครับ
นี่ค่อยๆสี่ สอง หนึ่งโผล่มา
ต้องมีความอดทนนะรอดูหน่อยนะคะ
ส่วนชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่บ้านต่อมดงตำบลต่อมอำเภอเมืองพยาว
ก็พากันมาไหว้มาขอโชคขอลาบต้นตะเคียนทองคู่
อายุกว่าห้าร้อยปีเนี่ยคุณผู้ชม

ลำต้นเนี่ยโอ้โหใหญ่จริงนะ
อยู่บริเวณหน้าวัดบ้านต่อมแล้วก็อยู่ชั่วอายุคนมายาวนาน
สำหรับต้นตะเคียนทองคู่นี้ลำต้นสูงสามสิบเมตร

ยืนต้นเคียงคู่กันโดยมีแม่น้ำต่อมขั้นกลาง
ซึ่งต้นตะเคียนทองคู่นี้ชาวบ้านเชื่อค่ะ
ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
ชาวบ้านก็เคารพนับถือกันมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็พากันมาที่นี่
มาลูบคลำถูจ้องมอง
มองหาลวดลายตามลำต้นของต้นตะเคียนคู่
บางคนบอกว่าได้สองตัวบ้างบางคนบอกได้สามตัวบ้างนะคะ
บางคนก็ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่าย

แล้วเดี๋ยวบอกว่าจะเอาไปเสี่ยงโชค
ขณะเดียวกันบรรดาพ่อค้าแม่ค้า

ก็ให้บริการกันถึงที่
ชาวบ้านก็เลยรีบซื้อเก็บเอาไว้

เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นจากต้นตะเคียนคู่
ก็มี หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง แปด ห้า หก สาม เก้า หก เก้า แล้วก็ห้าศูนย์ด้วยคุณผู้ชม
คุณชิสาบอกเป็นเพียบเลยอะ เออดิฉันบอกต่อดีกว่าค่ะไม่รู้ว่าดิฉันจะมีเลขอะไรบ้างนะที่กาฬสินธุ์เนี่ย เยอะเลย เยอะ มาก
ที่วัดท่ากลางตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมลสัยค่ะ
ชาวบ้านเขาเอาดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดไม้ตะเคียนทอง
ขนาดสองคนโอบความยาวสักสิบเมตร
มันโค้งสวยงามมากจริงคุณผู้ชมดูสิคะ
บางคนมองแล้วบอกว่าคุณอริยา
เหมือนกับลำตัวพญานาคเลย
เรื่องนี้นายเรืองชัยระดาริส
เลขานายกอบตเจ้าท่าบอกว่า
ตะเคียนทองต้นนี้ไปเจอตอนที่ขุดลอกบริเวณหนองแคน

ให้ประชาชนเขากราบไหว้ตามความเชื่อ

ท่านเจ้าอาวาสท่ากลางเนี่ยนะคะก็นิมิตร
ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาตีที่ต้นโพสามครั้ง
พอออกไปดูก็ได้ยินเสียงว่า
อยากมาอยู่ที่แห่งนี้ข้างต้นโพ
เจ้าอาวาสก็เลยตอบว่าอ้าวอยากอยู่ก็มาอยู่
หลังจากนั้นก็ได้ข่าวว่ารถแบ็คโฮลขุดพบต้นตะเคียนทอง
แล้วก็เอามาเก็บเอาไว้ข้างต้นโพ
แบบในที่เจ้าอาวาสเนี่ยนะคะท่านนิมิตเลย

ชาวบ้านก็เลยเชื่อไงว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในต้นตะเคียนทอง
ก็เลยมากราบไหว้มาขอโชคลาภกันไม่ขาดสาย
ไม่รู้ว่าพวกต้นตะเคียนทองต้นโพ
เขาจะไปตีเป็นเลขอะไรกันนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็มันมีสองประเด็นนะครับ
เรื่องของการไปพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ภายในป่า
แต่ก็เป็นการพบศพของผู้เสียชีวิต
ที่จริงแล้วผู้เสียชีวิตมีนิสัยชอบเข้าไปในป่า

ก็เมื่อวานนี้นะครับที่กรสินนี่แหละฮะ
ชาวบ้านก็พบศพของคุณตาจิตอุทัยสาอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ภูมิลำเนาอยู่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเสียชีวิตอยู่กลางป่าหน้าศูนย์ราชการกรสินนะครับ

คุณตาจิตได้มาเยี่ยมก่อนจะหายออกไปจากบ้าน
ปกติตาจิตชอบไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้ว
และไม่ค่อยบอกใครและมักจะเป็นนักเสี่ยงโชค
มักจะไปหาตัวเลขเด็ดกับต้นไม้ใหญ่ในป่า
แล้วก็จะเข้าป่าอยู่เป็นประจำนะครับ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าในครั้งนี้คุณตาจิตจะเข้าป่า
แล้วก็หายไปในป่าแต่เชื่อว่าคุณตาเข้าไป

ทีนี้ก็มีการพยายามที่จะตามหาตัวของคุณตา
ก็ชาวบ้านชาวช่องก็ช่วยกันหานะครับ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยกันหา
ปรากฏว่านะครับคนที่เข้าไปหาของป่าเนี่ย

เดินเข้าไปดูก็ตกใจว่ามีศพคนเสียชีวิตอยู่
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับ
น้องชายของผู้เสียชีวิตน้องชายของคุณตาจิตบอกว่า
พี่ชายถือว่าไม่ได้บอกลากันเลย
ไม่คิดว่าจะเข้าไปในป่าคนเดียวครั้งนี้
แล้วจะเสียชีวิตกลางป่านะครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบแรงเฮียนของผืนป่า
แต่จริงแล้วคุณตาจิตจะชอบมากนะ
ถ้าสถานที่ใดมีพระภูมิเจ้าที่แรง
หรือว่าเฮียนคุณตาจิตจะไปนั่งกรรมฐาน
แล้วก็ทำพิธีขอเลขเด็ดทุกครั้งเลยนะฮะ

ซึ่งทำให้ผู้สูงอายุอาจจะเหนื่อยหอบ

นะฮะปิดท้ายอีกที่หนึ่ง
เรื่องราวสุดแปลกให้คุณชิสาเล่า
เรื่องนี้นะคะบอกได้เลยว่าอาจจะมีรายเดียวในโลก
ทำไมแปลกจัง เนี่ยค่ะนายสมศักดิ์เผือกเทศอายุหกสิบสามปีคนนี้ค่ะ
เขาอยู่บ้านเลขที่เก้าหมู่สามตะมนตลาดใหม่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
สังเกตที่หน้าอกนะคะเขามีเอาพูดภาษาบ้านๆนะมีนมอะมีหัวนมอะอยู่ที่ลำตัวทั้งหมดสี่จุดด้วยกัน
เต้าด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมเห็นชัดเจนเลยนะคนที่เพิ่งจะเห็นก็ตกอกตกใจแล้วก็ฮือฮา
บางครั้งก็มีกระเซ้าแห่กันว่าเป็นวัวเป็นควายหรือเปล่ามีนมสีเต้าแบบนี้
เขาโกรธไหมอะคะ เห รอ ไม่โกรธ ไม่โกรธเขาก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรนะคะ
ซึ่งตัวนายสมศักดิ์เนี่ยเขาก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปดูผอมแบบนี้แต่แข็งแรงนะ
ไม่ได้เจ็บไข้ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรแต่มีเรื่องสุดขำเนื่องจากว่ารูปร่างผอมแห้งเนี่ย
คือครั้งหนึ่งนะเขาเคยถูกตำรวจจับไปตรวจปัสสาวะ เพราะคิดว่าติดยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ย
ผอมแบบนี้ติดยาหรือเปล่าปรากฏไม่มีนะแข็งแรงกำยำดี
ที่สำคัญเป็นคนสนุกสนานร่าเริงเฮฮามีความสุข
และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือเขารู้สึกภูมิใจที่ตัวเองมีนมสีเต้าไปด้วยซ้ำ
เออ พี่สมศักดิ์เขาก็มองโลกในแง่ดีนะ ไม่เหมือน ใช่ค่ะ